ส่วนเรื่องต่อไปนี้เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร
วันที่ผ่านมาใครได้นั่งรถเมย์หรือว่าขับรถผ่านแถวเจริญกรุง

ดิฉันไปมาเมื่อวานแต่ไม่เจอ
ไม่เจอใช่ไหมถ้าใครที่เจอดูข่าวนี้หน่อย
มันง้างสุดแขนเลยครับคุณผู้ชมฮะ

มีคนดูคลิปนี้แล้วถามแบบคุณอรัชพรทั้งนั้นเลย
น้องวัยรุ่นทำไมน้องทำอย่างนี้ลูก
เนี่ยดูสินะฮะ
คือภาพเหตุการณ์นี้แชร์กันในโลกออนไลน์เยอะเลยครับ
ตอนนี้ครับวิพากษ์วิจารณ์กันต่างนานาว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตึกแถวแห่งหนึ่งนะครับ

แขวงวังบุรพาพิรมเขตพระนคร
เป็นภาพการกระทำของเด็กผู้ชายอายุสัก สิบสองถึงสิบห้า ได้

แล้วมีเด็กใส่เสื้อสีเหลืองใช่ไหมนะ
เหลืองหรือเขียวสะท้อนแสงประมาณนี้นะนะครับ
แล้วก็ใช้หนังสติ๊กยิงวัตถุอะไรสักอย่างมาบนถนน

ตรงนั้นมีทั้งรถปลามีทั้งชาวบ้าน

เด็กทั้งสองยิงหนังสติ๊กใส่รถประจำทาง
โอ้โหไปโดนหัวเขาแตกทำยังไงนะ
โดยทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ มีนาคมครับ
เอาใครผ่านยี่สิบสี่มีนาคมโดนบ้างหรือเปล่า
เบื้องต้นทราบว่าเด็กที่เห็นในคลิปเนี่ย
อายุไม่ถึงสิบห้าครับเรียนอยู่ชั้นม๑
ตึกแห่งนี้เปิดสอนแบบสอนพิเศษ

แล้วก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการด้วยหรือเปล่า
ใช้หนังสติ๊กยิงลงมาใส่รถประจำทางนะครับ

ล่าสุดทีมข่าวไปตรวจสอบอาคารที่เกิดเหตุครับ

คือลักษณะเป็นคนเช่าตึกนะ
ทีมข่าวพยายามสอบถามแต่ก็ได้รับการปฏิเสธ
แล้วก็บอกว่าเป็นข้อมูลให้ตำรวจไปหมดแล้ว

บนตึกไม่มีเด็กอาศัยมีแต่ผู้ใหญ่ป่วยนอนอยู่
นอกจากนี้นะก็ไม่ขอชี้แจงรายละเอียดอะไรอีก
หลังจากนั้นไม่นานครับก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็พูดคุยกับเจ้าของตึกเพิ่มเติม
ทีมข่าวได้พูดคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
ยืนยันว่าตอนนั้นเด็กทั้งสองคนน่าจะเป็นเด็ก

แล้ววันนั้นเห็นช่วงที่เด็กทั้งคู่

ทั้งที่มีรถสัญจรไปมาอยู่
ส่วนตัวพี่เขามองว่ามันอันตรายเหลือเกิน

อย่าทำอย่าทำ

คือแบบว่าช่วงเวลามันพักหรืออะไรอย่างนี้
แล้วคนสอนก็ลงมาข้างล่างเนี้ย
เด็กมันก็เห็นนกเห็นอะไรมันก็ยิงไปทั่ว
พอเห็นรถมามันก็ยิงนกยิงรถอย่างนี้

สองคน ตอนนั้นเราเราเราเห็นกับตาเลย ใช่ใช่ใช่เห็น

เราก็ไม่รู้จะไปบอกเขายังไงนะพูดถึงว่าเด็กอะ

เราก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้ข้างบน
บอกเขาไม่เตือนเขาไหมตอนนั้น

แล้วไปโดนใครบ้างวันนั้นที่เขายิง เอ่อ

แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือ
เขาถ่ายเขาถ่ายจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้น
ก็เห็นเด็กอยู่สองคนมีหนังสติ๊กด้วย

คุณลุงมองว่ามันอันตรายไหม
พูดถึงว่าอันตรายมันอันตรายใช่ไหม

มีคนโดนแล้วล่ะมีคนเสียหายแล้วล่ะ

ที่สพวัดพระยากรัยนะครับให้ดำเนินคดี
แล้วก็จะเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
จากการกระทำของเด็กทั้งสองคนนี้ด้วย
อันตรายนะคะลองนึกสภาพว่า

จะรู้สึกยังไง นะ ใช่